ไปดูต่อกันที่เรื่องของการลุ้นหน่อยละกันวันนี้โอ้โหคอหวยคอลอตเตอรี่เนี่ย
อยากจะลุ้นกันเหลือเกินนะคะโดยเฉพาะโหเรื่องของเลขเด็ด
ช่วงนี้มันมีกระแสของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เพราะว่าเพิ่ง
จัดงานไปครบรอบนะคะการจากไป ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ
มิถุนายนนี้เขาบอกเลยว่าเลขเด็ดเลขดังราชินีลูกทุ่งแม่พึ่งพุ่มพวงมาแน่
ว่าอย่างนี้ลอยเด่นทุกแผงทำนายโชคกันมาเลย
แต่งานนี้ค่ะอดีตสามีอย่างพี่ปุ้มไกรสอนจะเชื่อหรือเปล่า
เขาบอกจากสถิติที่ผ่านมา ยี่สิบหก ปีถามกันตรงใครถูกลอตเตอรี่ปังบ้าง
แล้วปีนี้เนี่ยเลขเด็ดที่ว่ามานะคะมีหก แปดแล้วก็สี่จะมาหรือเปล่า
ไปฟังกันชัดพร้อมกับคำเตือนสติค่ะ
มันมีประสบการณ์กับคุณพึ่งนะฮะเคยขอแล้วได้
เคยหลับแล้วเห็นอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้น ถามใจเชื่อ
พ่อเองเป็นคนไม่ไม่ซื้อไม่เล่นไม่อะไรนอกจากนานทีนึง
พอมาเขย่าให้น้องเพชรเขย่า พอเขย่าออกมาปั๊บซื้อก็ถูก
ก็เหมือนกันเรียนนอกมาไม่เชื่อหรอกศัยศาสตร์ไม่เชื่อหรอกอะไรอย่างนี้
แต่มีหลายครั้งที่คุณพึ่งมาทำให้น้องเพชรเชื่อ
ฝันฝันประจำอยู่แล้วครับผมอย่า อย่างมงายมากนัก
ไม่ใช่มีรถขายรถมีบ้านขายบ้านไม่ใช่อย่างนั้นนะ

เลขที่ว่านี่คือได้มาจากการเสี่ยงเซียมซีนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมวันก่อนเข้าไปกันที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละ
ส่วนเรื่องหัวใจของลูกชายตอนนี้นะฮะ
พี่เพชรพักควัฒน์กำลังคบหาดูใจอยู่กับสาวสวยแคทค่ะ
เป็นดีกรีนางงามเลยนะคะเวทีมิสแกรนด์ค่ะ
ในวันงานครบรอบ ยี่สิบหก ปีการจักรไปของคุณแม่เนี่ย

งานนี้คุณพ่อไกรสอนจะไฟเขียวหรือจะติดเบรกไฟเหลือง

ก็น่ารักดีนะครับก็อะไรที่ลูกสบายใจนะครับ
ก็ยินดีเสมอลูกดูแล้วว่าดีลูกรักพ่อรักด้วย
จะเป็นเนื้อคู่กัน หรือจะอยู่ด้วยกัน
จะเลิกกันไปทุกสิ่งทุกอย่างฟ้ากำหนดมาแล้ว
พุ่มพวงดวงจันทร์กำหนดมาแล้วครับผม

แต่ว่างานคอนเสิร์ตที่วัดภาษีเนี่ย

ขึ้นไปร้องเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงนั่นเองนะคะ

เออนะคะหมายว่าเขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกว่าเข้าถูกทางจริงโชว์ลูกคอได้ด้วยนะคะ